คนนี้เป็นอดีตพระเอกดังมากเลย

สักพักใหญ่แล้วเนาะนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่ามีคนตาดีนะไปตามสืบจนเจอว่าล่าสุดค่ะ
หนุ่มสเตฟันกำลังออกเดทกับสาวสวยนิกเนมน้องเดียยาดาค่ะ
ดีกรีไม่ธรรมดานะจ๊ะจบนอกจบจากอังกฤษค่ะ
โดยเร็วนี้คุณผู้ชมค่ะก็เพิ่งควงไปเปิดตัวกันในงานแต่งของเพื่อนสนิท
ทำเอานุ่มโอ้โหบอกเลยว่าอิจฉาตาร้อนทีเดียวนะคะ
เพราะน้องเดียสวยเสียเลยค่ะ
แถมมีหลายคนทักด้วยนะว่าเออเนี่ยหน้าตานะเป็นไปคล้ายไปคลับคล้ายคลับคลากับแฟนเก่า
คุณน้ำฝนกุลนัทคุณผู้ชมค่ะ

โอ้โหส่วนสเตฟานตอนนี้อย่างที่โพสต์สเตตัสในไอจีนะคะ
เขาบอกชัดเจนเลยว่าเขาไม่ใช่ดาราไม่ใช่เน็ตไอดอล
เพราะกำลังมุ่งมั่นปั้นรายการกีฬาฟุตบอลขั้นเทพกับเพื่อนอยู่นะคะ
โดยก่อนหน้านี้ค่ะก็มีนักข่าวหลายสำนักเลย
พยายามติดต่อสัมภาษณ์นะแต่ว่าสเตฟานค่ะก็ปฏิเสธไปหมดเลยนะคะ
เพราะว่าไม่อยากจะยุ่งวงการบันเทิงแล้วค่ะ
แหมพูดไปก็เสียดายความหล่อคุณดูสิคุณเสียดายไหมนะคะ
นึกถึงสมัยที่เป็นพระเอกคู่กับกฎสุวนันนะบอกเลยตอนนั้นโอ้โห

แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากภาพแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ

คือถ้าย้อนกลับไปช่วงก่อนหน้านี้อีกนิดนึงเนี่ย
มีข่าวว่าเขาเนี่ยร่างพังหน้าพังมาก
แต่ตอนนี้เนี่ยกลับมาแบบว่าเริ่มหล่อมากขึ้นแล้วนะ
ตั้งแต่มีความลงมีความรักเนี่ย